คุณเปียพงศ์ผิวอ่อนเป็นรายชื่อล่าสุดนะครับที่ก่อนนี้จะลงชิงนายกแต่ว่าถอนตัว
แล้วก็คุณนมพันธ์ล่ำซำเนี่ยดึงเข้าไปนะครับเป็นทีมงานพร้อมกับ
อาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยและสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ส่วนแคนดิเดตผู้ลงชิงตำแหน่งณตอนนี้มีคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะ

มีทีมงานตอนนี้นะครับ
ก็มีคุณชันวิทย์ผลชีวินนะครับ

คุณพอลินงามพิ้งนะครับยืนยันสมัครแน่นะครับ
ก็มีทีมงานในคุณวิโรธแล้วก็คุณพิพัฒน์นะครับ
ที่ผลิตรายการโทรทัศน์นะครับแล้ว

แล้วก็คุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะครับยืนยันว่าสมัครแน่
แต่ยังไม่ได้เปิดทีมงานออกมา
และพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ซึ่งอันนี้ยังไม่ยืนยันว่าจะสมัครลงป้องกันตำแหน่งเป็นสมัยที่สามหรือเปล่านะครับ